คุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยอยากให้ดูภาพเหลือเกินค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้
นาทีที่คนร้ายเข้ามาในร้านทองที่อยู่ในตลาด

นี่เพิ่งเกิดขึ้นตอนแปดโมงสิบสองนาทีเมื่อเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะ

มากันสองคนคนหนึ่งมีปืนสั้นอีกคนนึงมีปืนยาว
นี่คนแรกเข้ามาก่อนค่ะใส่หมวกกันน็อกมาพร้อมกับปืนสั้น

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะต่อจากนี้เห็นเงาที่วิ่งมาไหมคะ
นั่นคนร้ายคนที่สองค่ะมาพร้อมกับปืนยาวใส่ชุดลายพรางมา
แล้วตอนนี้คนร้ายคนแรกกวาดเอาทอง
ทองอันนั้นนะคุณนัทธนันเพ่งดูดีคุณ

ใช่ค่ะเนี่ยลองนับดูสิคุณผู้ชม
เขาหยิบไปได้หลายถาดมากเลยนะ ค่ะ
อันนี้กล้องที่เราให้คุณผู้ชมเห็นทั้งสองเฟรม
มันคือสองมุมของในร้านทอง
ตอนนั้นน่ะร้านทองยังไม่เปิดอะพอ
แล้วก็มีทองแท่งบางส่วนร่วงลงพื้นด้วยนะ
เหมือนกับสองคนนี้เขาวางแผนกันมาอย่างดีอะค่ะ

เนี่ยกล้องวงจรปิดของร้านเนี่ยจับภาพได้ชัดเลย
พอหลังจากเอาทองไปได้โอ้ยหลายถาด
สมใจแล้วเนี่ยนะเขาก็ออกจากร้านไปดูสิ
หอบไปแล้วเห็นไหมทองแท่งยังร่วงอยู่ที่พื้น

พอเขาออกไปปั๊บก็ไปขึ้นกระบะสีขาวขับหลบหนีไปนะคะ
ตำรวจที่สพเมืองลำพูนเนี่ยก็ประสานจากสพเหมืองจี้
นำกำลังไปในจุดที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าเนี่ยเราก็มีภาพด้านหน้า

ทีนี้เขาก็มุ่งหน้ามาที่เขตท้องที่สพเมืองลำพูน
ทรัพย์สินที่เขาได้ไปเนี่ยเป็นทองหลายถาดเลย
เจ้าของร้านบอกว่าตอนนั้นที่ไม่เห็นว่ามีพนักงาน

คนร้ายเข้ามาก่อเหตุตอนแปดโมงสิบสองนาทีร้านจะเปิดเก้าโมง
แล้วร้านนี้เป็นร้านใหญ่เหมือนกันนะคะ
เบื้องต้นทางฝ่ายป้องกันปราบปรามสพเมืองลำพูน
ก็วางแผนสกัดจับทุกเส้นทางเลย
ล่าสุดค่ะทางชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรภาคห้า
แล้วก็ชุดอาวุธพิเศษลำพูนแล้วก็ทางสืบจังหวัดเนี่ยนะ
นำกำลังไปปิดล้อมจุดต้องสงสัย
ที่คิดว่าคนร้ายได้ขับกระบะสีขาวมาซุกซ่อนไว้

ที่ห้างหุ้นส่วน อยู่ห้างหุ้นส่วนแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลป่าศักดิ์อำเภอเมืองลำพูน
ตรงนั้นเนี่ยมันมีพื้นที่แบบใหญ่มากเลยนะ
ไร่อยู่กลางทุ่งนาตำรวจเนี่ยไปปิดล้อม
ดูสิคะอันนี้ตอนที่ตำรวจเข้าไปไปเคลียร์พื้นที่
คิดว่าข้างในคนร้ายน่าจะอยู่
ปรากฏว่าเข้าไปเนี่ยไม่เจอคนร้ายนะ

เจอกระบะขาวคันที่ใช้ในการก่อเหตุล่ะค่ะ

แล้วตอนนี้กำลังรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย

ทองที่มีการชิงมาอยู่ที่ไหน
มีร่วงหล่นอยู่ตรงรถกระบะหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าได้นะคะ

แล้วเดี๋ยวน่าจะมีความคืบหน้าตามมาว่า
มูลค่าทั้งหมดเนี่ยเสียหายเนี่ยสูญหายไปเท่าไหร่นะคะ